ไปที่อ่างทองกันหน่อยนะคะตัวใหญ่มากค่ะตัวเงินตัวทอง
ชาวบ้านนึกว่าลูกจราเข้แล้วจะบอกว่ามันดิ้นสู้ฟัดมาก
ไปที่ร้านขายของชำที่นี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องเดือดร้อนนะคะ
มันหลบเลี่ยงพยายามไม่ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยจับดูนะพยายามที่จะต้องสู้กับมันแบบนี้เห็นไหม
มันแรงเยอะมากเลยค่ะเจ้าหน้าที่ต้องใช้เชือกเนี่ยคล้องออกมาพยายามแล้วพยายามอีก
จุดแรกดิ้นหลุดจุดที่สองนี่ค่ะเข้าไปในบริเวณถังแก๊สตรงนี้นะคะ
ห้องเก็บถังแก๊สแล้วเนี่ยเห็นไหมคุณตัวใหญ่ไหมดูสิดูสิ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่คล้องเชือกนะคะที่คอของมันแล้วเอาออกมาได้สำเร็จ
มันฟาดหางใส่เจ้าหน้าที่เห็นบอกว่าเลือดกระเซ็นนั่นน่ะรอยเลือดด้วยอะ
ใช้เวลาทั้งหมดกว่า สามสิบ นาทีจนในที่สุดแล้วสามารถจับได้นะคะ
วัดความยาวของมันสองเมตรหนักกว่าสามสิบกิโลกรัมล่าสุดต้อง
เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป คนก็เจ็บตัวมันก็เจ็บนะฮะ ใช่